ใช่ เดี๋ยวจะพาไปโดยคุณยุธยาตุ้มมีนะครับ
พาไปพิสูจน์บ่อน้ำแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดเขาชื่นขึ้นชื่อเลยครับ
เพราะว่าตักน้ำออกยังไงน้ำมันก็ไม่หมด

ที่ตะบนเด่นราชอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ด
ที่เขาเล่าลือกันนักหนาว่าตักน้ำเท่าไหร่ก็ไม่หมด
ผู้คนหลั่งไหลไปตักคนแล้วคนเล่า
ตักดื่มตักล้างหน้าหรือว่าห่อกลับบ้านก็ยังไม่หมดครับ
พ่อบุญสวนพิรมรัก อดีตครูใหญ่โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่
ซึ่งเป็นปราชชาวบ้านท้าให้ทดลองตักน้ำในบ่อออกให้หมด
เพื่อพิสูจน์ให้เห็นน้ำที่ไหลซึมออกมาชัดกันไปเลยครับ

พอตักออกหมดแล้วก็จะเห็นน้ำค่อยไหลซึมออกมาจากซอกหินแบบนี้
ไม่นานก็กลับมาเต็มเหมือนเดิมครับ
มันเกิดขึ้น ลึกแค่หกนิ้วกว้างหกนิ้วคนก็ไปตักน้ำขึ้นมา
ตักน้ำขึ้นมาคนมาต้มเกลืออยู่ในบริเวณบ่อพันขันนี่
นับเป็น หกร้อยเจ็ดร้อย ครอบครัวเป็นพันๆครอบครัว
มาต้มเกลือสินเทาแต่โบราณ อาศัยน้ำนี่แหละ
ไปดื่มไปกินตักเท่าไรก็ไม่หมด
น้ำที่ไหลออกมาใหม่ยิ่งดูใสสะอาด
ว่าแล้วก็ต้องลองตักดื่มเหมือนคนอื่นบ้าง
เพราะเชื่อกันว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยครับ

ยืดไหมรู้

ก็มีแค่ตัวนี้ที่เป็นน้ำจืด
แต่ว่าบริเวณโดยรอบเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดู
เป็นน้ำเค็มนะครับ สังเกตว่าจะมีเหมือนเกลือเนี่ย

ระแวกนี้ชาวบ้านทำอาชีพต้มเกลือสินเทา

จะมีเศษเกลือสีขาวขึ้นหลายจุด
แต่แปลกที่น้ำในบ่อนี้ผุดขึ้นมาเป็นน้ำจืดครับ

บ่อพันขันตักน้ำขึ้นเป็นตันก็ไม่หมด
แก่นขามพันปีที่เราผ่านมาเนี่ย

สารพัดของดีมีมากหลาย
ตาจีวรบนก้อนหินดูเรียงราย
จุดประกายหินขันหมากสากโบราณ
พระเจ้าใหญ่ในวัดบ่องามเพลิดเพลว
ใสดังแก้วประดิษฐ์ไว้บนวิหาร
รอยบาทพระโมคคัลลามียาวนาน
ขอเชิญเที่ยวบ่อพันขันเมืองโบราณ
จิตชื่นบานสดใสใฝ่ในธรรม
นี่ถือว่าเป็นคำขวัญของบ่อพันขันเลยนะครับ
เพราะใกล้กันจะมีแก่นขามพันปี
เป็นไม้มะขามที่ชาวบ้านพบอยู่บริเวณเดียวกัน

จึงนำไปแกะสลักเป็นรูปเหมือนพระพุทธเจ้า
ให้ประชาชนได้ไปสักการะ
รวมถึงสารเจ้าปู่พานหรือปู่พานบ่อพันขัน
เป็นที่เคารพสักการะของลูกหลานชาวอำเภอน้องฮี
มักจะไปขอพรบนบานเป็นประจำ
และยังมีพระพุทธสหัสขันมหาหมุณีนาฏ

ให้ได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิต
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน